เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร

ส่งไปเรียนทั้งในไทยและก็ในต่างประเทศ

จำนวนนี้เป็นทุนของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ
แต่ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมเชื่อไหมครับ
เกินครึ่งที่ยังเรียนไม่จบ

แล้วมันจะเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับกรณีที่

ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับ

วันนี้ชวนคุณผู้ชมมาคิดวิเคราะห์เรื่องของทุนการศึกษา
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ข่าวใหญ่คลึกโครมนะครับ

ในเบื้องต้นครับพาคุณผู้ชมไปดูข้อมูลชุดนี้ก่อน
ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไป สามสิบ ปีที่ผ่านมา
เราพบว่ารัฐบาลนั้นจัดสรรทุนการศึกษา
เฉพาะด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้านนี้ด้านเดียวนะครับ
มีตัวเลขผู้ได้รับทุนเนี่ยไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนครับ
ตัวเลข หมื่นห้าพัน คนนี้นะครับคุณผู้ชม
มีทั้งศึกษาต่อในประเทศและศึกษาต่อต่างประเทศ

ค่าใช้จ่ายต่อปีนับล้านบาทนะครับไม่น้อย
ดังนั้นในช่วงแรกนี้ถามอาจารย์สมเกียจแบบนี้เลย
นะครับอาจารย์ว่าณวันนี้ประเทศไทยของเรา

สำหรับการจัดสรรทุนการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับอาจารย์
เรายืนอยู่ในจุดที่รัฐบาลเห็นความสำคัญ
ของการสร้างบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับ
ปีจึงส่งคนไปเรียนไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนครับ

ยังกลับมาเกินครึ่งหนึ่งนิดหน่อย

ที่อยู่ในกระบวนการกำลังเรียนอยู่

ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่เราคงต้องมา

อาจารย์ครับงั้นยกตัวอย่างกรณีศึกษา
อย่างกรณีของทุนสกอที่ให้กับผู้ได้รับทุนไป

ไส้ในของทุนการศึกษาประเภทสกอนี่เป็นยังไงครับอาจารย์
ครับทุนสกอเป็นทุนที่ให้อาจารย์มหาวิทยาลัย
ไปเรียนต่อระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะครับ

ทุนในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ มีให้ไปแล้วนะคร
ผ่านมาควรจะเรียนจบกันได้แล้ว
เพราะว่าคนรับทุนรุ่นสุดท้าย

แต่ว่ายังมี หนึ่งพันห้าร้อย คนครับที่ยังไม่ได้จบการศึกษาครับ
ซึ่งจริงๆแล้วควรจะจบแล้ว สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับก็เป็นตัวเลขที่น่าเป็นห่วงนะครับ
ว่าทำไมถึงยังเรียนช้ากัน
หรือว่ามีบางส่วนหนีทุนไปแล้วหรือเปล่านะครับ

นั่นก็คือทุนที่ชื่อว่าพสวท.

แล้วก็ตั้งใจจะสอบแข่งขันชิงทุนนี้

ครับทุนพสวทนะครับเป็นทุนเด็กเรียนดีนะ
ไปเรียนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับ
ทุนนี้ก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจนะครับ
ว่าแม้จะมีคนเรียนจบมาแล้วเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์

แต่ว่าก็ปรากฏนะครับว่าในการรับทุนของปี
ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ
ซึ่งเวลาคนรับทุนรุ่นสุดท้ายผ่านไปแล้ว สิบห้า ปี
ปรากฏว่ายังมี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับที่ยังเรียนไม่จบนะครับ
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าคิดว่ากำลังเรียนไม่จบกัน
เรียนอยู่จริงๆหรือว่าเรียนช้าเกินเหตุ

อาจารย์ครับเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
จุดที่คนอาจจะเรียนช้ากว่าที่ควรจะเป็น
หรือบางคนนะครับย้ำว่าบางคนเลือกที่จะหนีทุนการศึกษาครับ
ครับระบบนี้นะครับเกิดขึ้นมา
เพราะว่าระบบการจัดสรรทุนของรัฐบาลไทยนะครับ
ไม่ได้มีความเป็นเอกภาพเป็นหน่วยงานเดียว
แต่กระจายถึงอย่างน้อย ห้าหก หน่วยงาน
เฉพาะด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับ
แล้วระบบติดตามนะครับอาจจะมีปัญหาว่าไม่มีประสิทธิภาพอย่างที่ควรจะเป็นครับ
จึงไม่รู้ว่าคนที่เรียนช้าอยู่นั้นจริงๆแล้วกำลังเรียนอยู่
มีปัญหาอะไรควรเข้าไปช่วยเหลือหรือไม่
หรือมีปัญหาอย่างอื่น เช่นหนีไปแล้ว ต่างๆเป็นต้นนะครับ ครับ

ทำให้คนเลือกที่จะฉันเรียนช้าดีกว่า

กับบางคนที่ไปเรียนมาในบางด้านนะครับ
และปรากฏว่าไม่ได้มีการวางแผนให้ดี
ความต้องการของคนที่กลับมาทำงานนะครับ
กับความต้องการของสถาบันที่ต้องไปสังกัด

กรณีแบบนี้อาจจะทำให้ทำงานไม่มีความสุข

ถ้าอย่างนั้นจากจุดนี้ที่เรายืนอยู่
เราจะเดินต่อไปข้างหน้าเดินไปทางไหนดีครับอาจารย์
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำรอยเดิม

ผมคิดว่าเราควรต้องปรับระบบจัดสรรทุนใหม่นะครับ
เพราะว่าระบบที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับเป็นระบบที่มีปัญหานะครับ
ควรต้องปรับระบบจัดสรรทุนให้มีความเป็นเอกภาพ มีกลไกติดตามให้ดีครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือควรจะจัดสรรทุนให้ดีนะครับ
เพื่อให้คนที่ไปเรียนมาแล้วนะครับจบกลับมาทำงานได้ทันที
ความต้องการของคนไปเรียนกับความต้องการหน่วยงานตรงกันครับ
คุณผู้ชมครับ นี่คือทั้งหมดของช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
ซึ่งคุณผู้ชมติดตามชมได้เป็นประจำทุกวันพุธ
สำหรับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน
พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ